ช่วงที่ผ่านมาโด่งดังกันไปพิษบูหกตัวกับคุณหงใช่ไหม อันนั้นอะ ใช่
ก็ผ่านพ้นไปเหตุผลที่มันดังขึ้นมาเพราะคนในคอนโดเขากลัวพิษบูจะกัดแหละคุณผู้ชม
แล้วล่าสุดมันก็เกิดจริงคราวนี้พิษบูสองตัวชื่อว่าบูบูกับบอมเบย์
เป็นพิษบูที่เลี้ยงไว้ที่บ้านหลังหนึ่งที่อายุทยา
ล่าสุดเนี่ยมันไปกัดเจ้าของขย่ำท้ายทอยเจ้าของคุณผู้ชม
ขย่ำแล้วก็สะบัดสะบัดนะฮะฝ่ายแฟนเข้าไปช่วยโดนมันขย่ำไปที่แขนอีก

กลัวมันกัดมากไปกว่านี้

หมาตัวเองหนีหมาตัวเองออกจากหน้าต่าง

ใจบุญรับมันไปเลี้ยงหน่อยทุกคนในบ้าน
ภาวะหมดแล้วทั้งทั้งที่เป็นหมาตัวเอง

ทีนี้ ไปติดตาม

หลังจากที่วันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะลูกสาว

รับเจ้าบูบูกับบอมเบย์ไปเลี้ยงต่อทีเถอะ
เพราะตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อไปได้

ก็เลยมาขอให้สื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวหน่อยนะฮะ
ทีมข่าวลงไปบ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่หมู่๕
ตำบลพยอมอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ไปคุยกันกับคุณวรรณรัฐนะฮะ
แล้วก็เป็นแม่ของคนบาดเจ็บด้วย
เขาพาไปดูพิษบูมันอยู่ในกรงนะฮะ

พิษบูผสมบางแก้ว
เป็นพิษบูที่ผสมกับบางแก้ว
นี่ชื่อเสียงของบางแก้วเราก็ทราบกันดีนะ
เป็นหมาพันธุ์ไทยที่ค่อนข้างที่จะดุเหมือนกัน หนักเข้าไป

คูณเข้าไปสิฮะนะฮะ
ตัวนี้ชื่อบูบูสีน้ำตาลอายุสี่

เจ้าบอมเบย์เนี่ยเป็นพิษบูปกติ

นะครับทีนี้คุณวรารัตน์เนี่ยบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองอาบน้ำอยู่สักพักลูกสาวตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยรีบวิ่งไปดูภาพที่เห็นน่ะ เจ้าพิษบูขย่ำหัวลูกอยู่ ขย่ำศีรษะลูกตรงท้ายทอยลูกเขยพยายามกระโดดไปช่วยบอมเบย์มันกัดไปที่แขนอีกนะฮะกระชากกระชากอีกอืม นะฮะทำให้บอมเบย์มันก็เปลี่ยนจากกัดที่หัวลูกสาวไปกัดลูกเขยแทนทีนี้กระชากไม่ปล่อย
ตีปากเจ้าบอมเบย์สุดท้ายมันยอมปล่อยแล้วทุกคนน่ะกระโดดออกจากหน้าต่างที่เห็นเนี่ยหนีตายออกมานอกบ้าน หนีหมาตัวเองเนี่ยครับ นะฮะ ไปฟังเสียงเลยนะครับทีนี้เขาบอกว่า ลูกสาวเนี่ยโดนกัดที่ท้ายทอยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฟังเสียงนะฮะลูกสาวโดนกัดที่ท้ายทอยนะฮะแล้ว คุณหมอเนี่ยเย็บไปสามสิบกว่าเข็ม นะฮะแล้วก็ยังต้อง

จะเล่นแล้วคือเหมือนกับว่าเวลาแม่เขาอยู่ด้วยแล้วเขาก็จะเล่นจะอ้อนขี้อ้อนประมาณนั้น ก็ถึงงงมากเลยเพราะครั้งนี้ว่าทำไมเขาถึงแบบว่า เอาเยอะกัดเยอะไม่ปล่อยไม่ยอม กัดเยอะ คือจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมเราถามเจ้าของเขาบอกว่าจริงๆแล้วสองตัวเนี้ยที่ผ่านมามันไม่ได้โหดร้ายอะไรนะมันเป็นหมาขี้เล่นเป็นหมาขี้อ้อนแต่ด้วยความที่พวกเขาอะไม่มีความ
รู้ในการที่จะเลี้ยงหมาพิษบูอะไม่รู้ว่าควรจะปฏิบัติกับมันยังไงไม่รู้ต้องดูแลยังไงให้มันให้มันไม่ดุให้มันไม่เครียดเราก็เลยอะทีนี้เลี้ยงต่อไม่ไหวแล้วก็เลยประกาศว่าใครที่ที่อยากจะเลี้ยงมันเอามันไปเลี้ยงดูที
เบื้องต้นพบว่าที่มันเครียดหงุดหงิดดุร้ายเพราะมันถูกขังอยู่ในกรงแคบ อ๋อ
พอมันถูกขังในกรงแคบมันก็มีความเครียดสะสมมันก็ดุพอปล่อยออกมาปุ๊บ
เจ้าของก็ตามทีมันก็กัด